บ้านหนองนางดำที่บุรีรำเนี่ยนะคะ
สองร้อยกว่าหลังคาเรือนเนี่ยกลัวหมดเลยนะ
แล้วเขากลัวว่าในเสือคนนี้จะมาทำอะไรอีกหรือเปล่า
จับภาพได้เลยตอนที่ในเสือเขามาก่อเหตุ
ถือไม้หน้าสามมาบ้างมาขู่ด่าทอชาวบ้าน
บางทีก็ถือมีดมามารีดไถเงินชาวบ้านจะเอาไปซื้อยา
นี่เห็นไหมคะเขามายืนเกาะลูกกรงหน้าบ้านแบบนี้
ในเสืออายุสามสิบเก้าปีขอตังค์เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเขาจะไม่ให้
เสือก็ไม่ไปอยู่แบบนี้ค่ะก็เลยต้องเอาตังค์มาให้แบบนี้
กลัวในเสือเนี่ยจะทำลายข้าวของเสียหายไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ
นี่เดี๋ยวดูจังหวะนี้ค่ะในเสือเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วคุณผู้ชมเห็นไม้ในมือไหมนั่นน่ะไม้ยาวไม้หน้าสามยาวสองเมตรได้
ตะโกนด่าชาวบ้านแล้วชาวบ้านเขาก็กลัวกันหมดเลยอะค่ะ
เราไปถามคุณป้าคนนึงที่เขาเป็นเจ้าของร้านค้า
เขาเล่าให้ฟังว่าโอ้โหเวลาเสือมาร้านฉันเนี่ยนะเสือมันมาหยิบของเอาไป
ฉันไม่กล้าหรอกเพราะว่ามันจะถือมีดมาทุกครั้งเลยไม่กล้าจะขัดใจ
เวลาหยิบอะไรไปก็ลงบัญชีเอาไว้ตอนนี้บัญชียาวเป็นหางว่าวเลย
เคยไปทวงตังค์จากพ่อแม่เสือพ่อแม่เสือก็ไม่มีตังค์จ่าย
แล้วนี่ฉันไปทวงตังค์ที่เสือค้างเอาไว้ สองพัน กว่าบาทนี่ดูสิเปิดบัญชีให้ดู
บอกว่าตอนนั้นน่ะเสือโดนไล่แทงเสือนี่นะคะไล่แทงฉันมาแล้วเพราะฉันไปทวงตังค์
ตอนนี้ก็ได้แต่ทำใจค่ะนอกจากคุณป้าเมื่อกี้แล้วเราไปหาคุณป้าอีกคนนึง
เล่าให้ฟังแบบร้องไห้ไปด้วยบอกว่า โอ้ เวลาเสือมัน จะเสพยานะนะ ไทยเป็น โลกเสมือนแบบโลก แบบ
จะตะเวนไปไถตังค์ชาวบ้านคนละห้าสิบบ้างคนละร้อยบ้าง
แล้วลูกป้าน่ะตอนปีห้าเก้าโดนเสือถือมีดมาขู่ขอตังค์ถึงที่บ้านเลย
ลูกสาวฉันไม่มีตังค์ปรากฏว่าเสือน่ะมันวิ่งไล่แทงลูกสาวฉันน่ะต้องหนีตายสุดชีวิตเลย
แล้วหลังจากนั้นนะลูกกลายเป็นคนสติไม่ดีหวาดภาวะผู้ชายทุกคนเลยค่ะ
เนี่ยขนาดคนแถวบ้านเขาไม่มีใครเอาแล้วพ่อแม่เสือไม่ต้องพูดถึง
หนีไปอยู่ที่อื่นแล้วกลัวถูกลูกชายฆ่าตาย
ทีนี้ค่ะเราก็เลยไปถามผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สมเกียจผู้ใหญ่หมู่หงเนี่ยนะคะ
ผู้ใหญ่บอกแบบนี้ถอนหายใจก่อน เรื่องเสือเนี่ยก็แจ้งตำรวจให้มาจับหลายรอบแล้วแหละ
พอตำรวจจับได้ทีก็ส่งโรงพยาบาลทีหมอประเมินอาการแป๊บๆ สามสี่ วันออกมาอาละวาดอีก
เด้งมาคือได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เสือก่อน
มอเตอร์ไซค์เสือขับผ่านมาเมื่อไหร่นะข้อความเด้งมาเลย
เสือมาแล้วทุกบ้านค่ะคุณผู้ชมปิดประตูปิดหน้าต่างปิดร้าน
กลัวว่าเสือมันจะมาไถอีกอะนะคะทีนี้พอเรื่องนี้มันสร้างความหวาดหวั่น
ให้กับชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองนางดำตำบลบ้านแพรอำเภอคูเมืองที่บุรีรำแล้วเนี่ย
ล่าสุดค่ะ ทางพันตำรวจโทยันยงทองใบใหญ่ รองผู้กำกับสภ.คูเมืองเนี่ยนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองดูสิ นำกำลังไปตรวจสอบ
นี่คือหน้าตาของในเสือให้เห็นแบบชัดเลย เสือเนี่ยนะเขาไม่ได้ตกใจ
ตอนที่เจอเจ้าหน้าที่แต่พอตำรวจจะตรวจฉี่เสือบอกว่าก็ไม่ได้เสพอะ
จะตรวจฉี่ทำไมแต่สุดท้ายเสือเขาก็ยอมให้ตรวจฉี่นะคะ

จากใครครับ อ๋อไป บางทีก็
ทำงานหาเองครับบางทีก็ขอเขา

ไม่ได้ประคองครับ อืมแล้วแล้วร้านค้าน่ะที่ว่าไปเซ็นของแล้วเอามีดไปไล่แทงเขาใช่

อยู่ในบ้านนะครับ อืม แล้วข้างบ้านนะที่ว่าฟางหินน่ะ ผมไม่ได้
ว่างผมอยู่บ้านเนี่ย ครับแล้วก็ไปบ้าน อยู่บ้านตลอดเลย
พ่อไปกินข้าวผมก็นั่งอยู่ในบ้านเนี่ยครับ ยังไม่ได้ออกไป
ทำอะไรใคร แต่ถ้าถ้าตรวจปัสสาวะตอนนี้เรายอมให้
ตรวจไหม ไม่ได้เสพหรอกครับ ไม่ค่อยยิ้มไป
ตรวจได้เนาะ เรายอมให้ให้ให้ตรวจไหมครับ โอ้ยผมไม่ได้เสพหรอกพี่ ผมไม่ได้เล่นกับเขาหรอก
ตอนตอนไม่ได้เสพแล้วหลบสาย
ตาทำไม เออ ล็อกแรกล็อกแรกนะ คือหลบสายตาแล้วก็ปั่นมือ ผมไม่ได้เสพอะค่ะ เออตอนแรกนี่คือยังต้องจ้องตานักข่าวอยู่เลยนะ

สีม่วงก็นำไปตรวจร่างกายอีกครั้ง

พบว่าเขามีอาการป่วยจิตเวทจริง

จังหวัดนครราชศรีมาตามขั้นตอนนะครับ

เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกก็บอกว่าตอนนี้ชาวบ้าน

ที่เห็นแบบหลายฝ่ายมาดูแลมาเอาตัวในเสือ

แต่ก็อดกังวลไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาได้รับการปล่อยตัวมาแล้ว

เพราะผู้ใหญ่บอกว่าก่อนหน้านี้จับไปทีไร